มาติดตามภารกิจของนายยกรัฐมนตรี
ตอนนี้ก็ต้องพูดถึงกรณีของบีดาของพลเอกประยุทธ์เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งวันนี้จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ที่วัดโสมณัฐแล้วก็หลังจากนั้นก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมนะครับ
แต่ว่านายกรัฐมนตรียังปฏิบัติภารกิจอยู่
วันนี้ต้องเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรี

ทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะเข้าพบ
เพื่อที่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมรณรงค์ประหยัดน้ำช่วงวิกฤตภัยแล้ง โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าขอให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้เร่งชี้แจงทำความเข้าใจปัญหาภัยแล้งและ
รัฐบาลก็พยายามแก้ไขปัญหาเต็มที่ต้องทำความเข้าใจถึงพี่น้องเกษตรกร
ต้องทำการเกษตรที่เหมาะสมกับปริมาณน้ำนะครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าในช่วงที่อยู่ระหว่างการแก้ปัญหาน้ำประปากร่อย
นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งอาจจะใช้วิธีการต้มเอานะพี่น้องประชาชน
และขอร้องให้ทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำ
หรือใช้น้ำให้น้อยลงระหว่างการปฏิบัติภารกิจ
คือบอกว่าขอให้ลดการใช้น้ำอย่างน้อยคนละหนึ่งนาทีต่อวันคุณ
อย่างเช่นอะไรบ้างนายกบอกแบบนี้
ก็อย่างเช่นคุณสามารถปิดก๊อกตอนที่คุณไม่ได้ใช้
ตอนคุณแปลงฟันอยู่ ประหยัดน้ำแค่คนละหนึ่งนาทีต่อวันต่อคน
ก็จะประหยัดได้ถึงเก้าลิตรนะครับ
คำนวณจากประชาชนในกรุงเทพสิบล้านคน
ก็จะสามารถประหยัดน้ำได้ถึง๑๐๐ล้านลิตร
นายกรัฐมนตรีก็ทดลองในการปิดก๊อกน้ำประปาที่ไม่ใช้
แล้วก็มอบสิ่งของให้แก่คณะที่มาร่วมรณรงค

ทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งก็ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้เหมือนกัน
เปิดเผยบอกว่าได้ประกาศเตือนภัยแรงใน สิบสี่ จังหวัดแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ปพเขาประกาศเตือนออกมาแล้วนะครับสิบสี่จังหวัด
พร้อมกับให้การประปาส่วนภูมิภาค
เร่งดำเนินการในการแก้ไขขณะเดียวกัน
ยังพบว่ามีกว่า ยี่สิบ จังหวัดที่ต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ

โดยได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว
ที่ประกาศในช่วงของภัยแรงกันนะครับ
สำหรับปัญหาน้ำปลาปลามีรสชาติกร่อย
เพราะว่าน้ำเข็มจากทะเลหนุน
ซึ่งส่งผลต่อเรื่องของแหล่งผลิตน้ำปลาปลาแหล่งน้ำดิบ
แล้วก็มันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของประชาชน
โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวนั้น
ในการที่จะให้เริ่มมีการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนให้มากขึ้น
เพื่อผลักดันน้ำเข็มลงสู่ทะเล
ซึ่งช่วงเวลานี้ขอความร่วมมือจากประชาชนนะครับ
สูบน้ำไปใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นหลัก
ส่วนในเรื่องของการเกษตรนั้นขอให้พิจารณามาเป็นอันดับรอง
เพราะมีการปลูกพืชที่มีการใช้น้ำมากอยู่ในบางพื้นที่
ก็ต้องแบ่งน้ำเป็นสามสัดส่วนนะคุณ
อุปโภคบริโภคสองรักษาระบบนิเวศ

แล้วก็สามค่ะก็คือเรื่องของการเกษตรนั่นเองนะคะ
ว่าทางกรมชนรับประทานก็ยืนยันนะ
บอกว่าจะมีน้ำใช้เพียงพอไปจนถึงเดือนกรกฎาคมปีนี้นะคะ
ใช่นะครับและกรมชมประธานบอกว่าสำหรับการดำเนินการปล่อยน้ำออกจากเขื่อน
ก็จะเริ่มไหลเข้าสู่แหล่งน้ำสาขาวันที่ สิบสาม มกราคมนี้แล้วนะครับ
ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ก็เปิดเผยบอกว่ากระทรวงเกษตรเองได้มีหน้าที่ในการทำฝนหลวง
ซึ่งตอนนี้ต้องดูสภาพอากาศและความหนาแน่นของก้อนเมฆ
เพราะแต่ละปีในการทำฝนหลวงจะมีขั้นตอนในการทำที่แตกต่างกันออกไป
ทั้งนี้กระทรวงเกษตรมีมาตรการเยียวยาและป้องกัน
แต่ในขณะนี้ปริมาณน้ำอยู่ในภาวะวิกฤต
จึงต้องหาทางในการแก้ไขปัญหาวิกฤตนี้ก่อน
ส่วน สิบสี่ จังหวัด หกสิบเก้า อำเภอ สี่ร้อยยี่สิบ ตำบล สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้าน
ก็ประกาศวิกฤตภัยแรงออกมาแล้ว
อย่างเช่นเชียงรายน่านเพชรบูรณอุตราดิษฐ์นะครับ
แล้วก็ในส่วนของภาคอีสานมหาสารคามบึงกาลหนองคาย
บุรีรำกาลสินแล้วก็นครราชศรีมา
ภาคกลางก็มีกาญจนบุรีฉะเชิงเซาและอุทัยธานีด้วยนะครับ
ก็เป็นพื้นที่ที่ถูกประกาศออกมาแล้วนะครับ